ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องตามต่อเนื่องด้วยมือถือของแตงโม
ตอนนี้มือถืออยู่ที่ไหนยังคงเป็นคำถามแล้วก็ยังเป็นปริศนาอยู่

เดี๋ยวไปไล่เรียงไปดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็นอกจากภาพตรงนี้แล้วค่ะเป็นภาพลงศพของตังโม
แล้วก็สถานที่จัดงานศพของตังโม
รวมถึงมีการโพสต์เป็นคลิปที่ตังโมร้องเพลงด้วยนะคะ
คลิปที่ตังโมร้องเพลงเนี่ยเป็นการร้องเพลงเปลือก
เพลงประกอบละครทรายย้อมสีที่ได้ร้องเอาไว้
ดิฉันเข้าไปดูคอมเมนต์นะบางคนก็บอกว่าตอนนี้ยังรอภาพแตงโมอยู่ที่โรงแรมเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เมื่อสองวันก่อนเพจเขามีการโพสต์ภาพอาหาร
แล้วบอกว่าเป็นอาหารมื้อสุดท้ายที่โมกิน
แล้วต่อไปเขาพาไปที่โรงแรมเดี๋ยวต่อไปจะโพสต์ภาพโรงแรมนะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้สองวันมาแล้วยังไม่เห็นภาพโรงแรมนะคะ

ภาพนี้เป็นภาพจากเครื่องน้องโม
เป็นความทรงจำที่ดีวันนี้เราจะร่วมกันส่งน้องโม

คำที่สำคัญที่หลายคนจับจ้องมองไปคือคำเรียกว่าน้องโม

หลายคนถามคุณคุ้นกันหรือเปล่า
ใครเรียกน้องโมน้องโมบ้าง
ใช่ คุณหลายคนจับจ้องมองไปเอาตรง
คุณแม่ เพราะคุณแม่เรียกน้องโมน้องโมทุกคำใช่
กับอีกอันนึงเห็นไหมลงท้ายด้วยคำว่านะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยบางทีก็จะใช้แบบเออใช่
บางทีก็ใช้คำลงท้ายเป็น ครับ ไอ้ เพื่อนรัก
ไอ้เพื่อนรักอะไรบ้างแหละ อันนี้ก็เลยเป็นหลายคน
เขาเข้าไปดูคำนี้น้องโมกับคำว่านะคะ
ใช่แต่นี่เราก็ดูนะว่าสำหรับวันนี้
มีการปล่อยอะไรที่เป็นความเคลื่อนไหวในเพจหรือยัง
ยังนะคะเพราะว่าล่าสุดก็คืออัปเดตไปเมื่อสิบหกชั่วโมงที่แล้ว
ทีนี้ อยากรู้อะอยากรู้ว่าเรื่องของสิ่งที่เอามาเผยเนี่ย
มันมาจากเครื่องของแตงโมอ้าวแล้วมือถือของแตงโมอยู่กับใคร
ใช่ฮะ อยากรู้ค่ะก็เลยทีมข่าวของเรานะคะ
ได้ข้อมูลมาจากตำรวจตำรวจเนี่ยตรวจสอบเส้นทางการเคลื่อนไหว
ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะ มือโพสต์ปริศนาเนี่ยมีการโพสต์ต่าง
เหรอฮะ ใช่คุณแล้วอุปกรณ์ที่ใช้ในการโพสต์เนี่ย
คือมีทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งสมาร์ทโฟน
แล้วการโพสต์เนี่ยเป็นการตั้งเวลาเหมือนกับตั้งเวลา
ให้ตรงกับช่วงกลางวันในบ้านเรา

ใช่ทีนี้ตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่ามือถือของตังโมเนี่ย
อาจจะนะมีการส่งไปยังสหรัฐอเมริกา
เพราะว่ามันมีหลักฐานสำคัญอยู่ชิ้นหนึ่ง

ตำรวจตรวจสอบได้ว่าคนโพสต์เนี่ยโอนเงินเข้าบัญชี
ของบุคคลใกล้ชิดที่แตงโมเคารพรัก
โอนมาเนี่ยสองแสนถึงสามแสนบาทในช่วงเวลาที่มือถือของแตงโม
ไม่ได้อยู่ในการดูแลของตำรวจค่ะ
นี่คือตำรวจเอามือถือไปตรวจสอบช่วงหนึ่ง
แล้วเขาบอกว่ามือถือของตังโมความจุหนึ่งเทเลไบท์
มีรูปอยู่หนึ่งล้านสองแสนกว่ารูป
หลังจากนั้นตำรวจส่งคืนให้แม่
แม่ดูแลมือถืออยู่แปดวัน
แต่ทีนี้พอถามแม่แม่บอกมือถืออยู่ทนายเดชา
ทนายเดชาก็ตอบเมื่อวานนี้บอกมือถือไม่ได้อยู่ที่ผม
นั่นน่ะสิคือตอนนี้ตำรวจพอรู้ความเคลื่อนไหวแล้วนะ

ตำรวจบอกว่าก็ต้องให้ทางผู้เสียหาย
คือเจ้าทุกข์เนี่ยนั่นก็คือหมายถึงแม่ล่ะค่ะ
มาแจ้งความก่อนถึงจะดำเนินการได้

มือถือนี้อยู่ในมือปริศนาของใคร
คุณแต่มีคนที่รู้แล้วคือใครรู้ไหม
คุณโมอามีนารู้แล้วค่ะว่าใครปล่อยภาพปล่อยคลิป

โทรศัพท์มือถือโม

ให้พวกเขาออกมาบอกเองดีกว่า
เพราะว่าหลายอย่างตอนนี้ก็พูดกันเองออกมาแล้วก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ
แสดงว่าจะมีทางฝ่ายที่ได้รับมือถือไปออกมาชี้แจงกับสื่อมวลชนเหรอครับ หนูไม่
หนูไม่แน่ใจว่าเขาจะออกมาหรือไม่ออกมา
แต่ว่า ใครที่ หนูไม่รู้ว่าใครที่เอาโทรศัพท์ให้หรืออะไรอย่างนี้
หนูว่าเขาน่าจะเป็นคนพูดกันออกมาเอง
ภาพคลิปต่างที่เขาส่งมาเนี่ยมัน
พอจะมีอะไรที่เป็นหลักฐานสำคัญในคดีได้ไหมอะ

ไม่ได้เลยเหรอคะ ไม่เกี่ยวข้องกับคดีอะไรเลย
ไม่เกี่ยว ต่อให้อยู่ในคดีก็เบามาก

เนี่ยค่ะคุณโมอามีนาบอกว่าบอกไม่ได้จริง
แต่ถ้าเกิดว่าพี่ไปไล่ดูข่าวสิไปย้อนดูข่าวสิ

เพราะว่าบางแจ๊กเองก็ออกมาปฏิเสธนะ
แต่การที่คุณโมออกมาพูดแบบนี้เดี๋ยวต้องตามต่อนะ

เมื่อวานคุณโมพูดในธรรมนองที่แบบเหมือนจะไม่เปิดเผยต่อแล้ว

ทนายเดชาก็ยืนยันว่ามือถือไม่ได้อยู่ที่ผม

เรื่องของโทรศัพท์มือถือเรื่องของคนที่ปล่อยภาพปล่อยโพสต์
ปล่อยคลิปอะไรต่างของคุณแตงโมออกมา
นี่นะครับเรายังตามกันต่อนะ
กรณีของคุณตังโมตามกันทุกวันจนกว่าคดีจะเสร็จสิ้น
เพราะว่าวันศุกร์นี้ก็ต้องจับตามองนะ
ว่าทางอายการจะเรียกทั้งห้าคนมารับคำสั่งฟ้องอะไรหรือเปล่า
แล้วก็กระบวนการทั้งหมดมันจะไปอยู่ที่ศาลต่อไปหรือเปล่า

หรือว่าทางคนที่มีข้อมูลคนที่มีหลักฐานอะไร
จะยื่นหลักฐานทันกันหรือเปล่า
มันต้องจับตามองสัปดาห์นี้นะครับ